มาดูกันต่อนะคะกับพี่สาวคนนี้นะคะพี่ตายสายทานค่ะ
นี่ล่าสุดนะคะเธอมาทำธุรกิจแล้วล่ะค่ะ
ลงขันกับเพื่อนอีกทั้งหมดสี่คนนะคะ
นี่ทำธุรกิจเปิดร้านอาหารชื่อว่ายูไลท์ค่ะ
อยู่แถวพุทธมณฑลสายหนึ่งนั่นเองค่ะ
งานนี้นะพี่ตายร่วมทุนกับคนสนิทนะคะ
แล้วอยากจะบอกว่าผู้ชายที่เห็นเนี่ยไม่ใช่แฟนนะจ๊ะ

ตอนแรกนึกว่าอ้าวพี่ตายเปิดร้านกับแฟนหรือเปล่า

แต่เอ๊ะพักหลังก็เห็นพี่ตายเนี่ยโพสต์แปลกนะคะ

เป็นเพราะเข็ดกับความรักครั้งเก่าหรือเปล่า

ก็วันนี้ก็แบบเป็นงานเป็นการนิดนึง

บอกแล้วว่ามีเดี๋ยวรอพร้อมแจ๊กกะลีน
แจ๊กกะลีนมีพี่ก็พี่คือจริงเราไม่มีอะไรหรอก
มันก็ว่างอะก็โพสต์อะไรเล่นมาอย่างนั้นค่ะ

ถามว่าเข็ดมันก็ไม่ได้เข็ดนะคะเพียงแต่ว่า
ตอนนี้คือเราพี่ว่าพี่พอใจนะจุดนี้
คือบางทีก็ถามตัวเองเหมือนกันนะว่าแบบ
เราพร้อมไหมที่จะไปแบบแชร์ความรู้สึก

ที่ผ่านมาเราดูแลคนอื่นมากเกินไป
โดยที่แบบลืมที่จะดูแลหัวใจตัวเอง
โสดค่ะโสดข้ามพบข้ามชาติแล้วนะ
โสดข้ามภพข้ามชาติแล้วนะ แหมแซวตัวเองนะ
ดูแลตัวเองดูแลหัวใจตัวเองด้วยนะคะ